คุณผู้ชมครับเราไปดูเรื่องของบรรยากาศที่อาคารผู้โดยสารอากาศยานส่วนตัวนะครับที่นายทักษิณจะเอาเครื่องบินมาจอดนะครับมีทีมรักษาความปลอดภัยนะครับห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปโดยเด็ดขาดมีการตั้งแผงเหล็กกันอย่างแน่นหนาครับเอาไปดูบรรยากาศสดๆกันเลยครับตอนนี้คุณสิริวัลรักษัตริย์ครับ พค่ะร้อมที่จะรายงานสดอยู่แล้ว
ก็เปิดให้สื่อมวลชนที่มารอบันทึกภาพของนายทักษิณชินวัตรนะคะ
ที่มีกำหนดการจะเดินทางมาถึงบริเวณท่ากาศยานดอนเมืองในเวลา เก้านาฬิกานะคะ
ตอนนี้ค่ะข้างหลังนะคะก็จะเห็นว่าสื่อมวลชนกำลังที่จะเตรียมความพร้อมนะคะในการยืนเข้าแถวค่ะ
หลังจากที่รับบัตร จากการท่าอากาศยาน
ตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ขณะที่กำหนดการในวันนี้นะคะ

จะเดินทางออกจากสนามบินที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ

ซึ่งกระบวนการขั้นตอนในการมาถึง
ก็จะมีเรื่องของการทำเอกสาร
รวมถึงรับทราบคำสั่งสารในคำบันทึกต่างค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็จะเปิดให้ญาติ
ได้พบนายทักษิณไม่เกิน ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ

ซึ่งสื่อมวลชนตอนแรกก็ไม่ได้คาดคิด
ว่าจะได้เข้ามาใกล้ถึงบริเวณใน
ก็คือมีการอนุญาตให้สื่อมวลชน
เข้ามาอยู่บริเวณพื้นที่ของหน้าอาคารเลยค่ะ
ซึ่งหลังจากที่นายทักษิณมาถึงนะคะ

ที่เป็นแผงรั้วสีแดงที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านะคะ
ก็จะ มีการเดินออกมาทักทายนะคะ
ปรากฏตัวของนายทักษิณให้กับสื่อมวลชนได้เห็นนะคะได้บันทึก

เป็นการยืนยันว่าตัวของนายทักษิณ
ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ส่วนบริเวณด้านหน้าที่ตอนนี้นะคะ
ที่เห็นแถวสื่อมวลชนกำลังยืนรอกันอยู่ตรงนี้นะคะ
ก็จะเปิดพื้นที่บางส่วนให้กับมวลชนคนเสื้อแดงนะคะ
ที่ตั้งใจมารอกันตั้งแต่เช้านะคะ
ได้มีโอกาสได้มาทักทายกับนายทักษิณค่ะ

เป็นบรรยากาศแห่งความปลื้มปิติของคนเสื้อแดงหลายคนนะคะ

หลายคนตั้งใจเดินทางมาจากต่างจังหวัดเลยค่ะ
ทั้งจากเชียงรายจังหวัดหนองคายนะคะ
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการขั้นตอนของ ยุติธรรมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็จะมีการนำตัวนายทักษิณนะคะ
ไปที่ศาลดีกาแผนกคดีอาญา
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่สนามหลวงค่ะ
โดยคาดว่าจะใช้หลังจากที่ออกจากอาคารนะคะ
ก็จะขึ้นทางด่วนแล้วก็วิ่งตรงไปที่บริเวณศาล ที่สนามหลวงทันทีค่ะ
เรื่องของมาตรการในการรักษาความปลอดภัยนะคะ
ก็มีการตรวจ อย่างละเอียดเลยนะคะ
ไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ
เข้ามาในพื้นที่รวมถึงวันนี้ค่ะ
ต้องจับตาดูนะคะว่าครอบครัวชินวัฒน์นะคะ
นางสาวแพทองทานชินวัฒน์นางสาวพินทองทานะคะ
รวมถึงคนในครอบครัวบุคคลสำคัญต่างนะคะ
ซึ่งคาดว่าใกล้เวลาที่นายทักษิณจะเดินทางมาถึง
ก็น่าจะมีการเดินทางมารอบริเวณภายในอาคารแล้วค่ะ

การปรากฏตัวของนายทักษิณครั้งสำคัญนะคะ
หลังจากที่จากประเทศไทยไปนานสิบกว่าปีนะคะ

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ยังคงเกาะติดบรรยากาศ
อยู่ที่ท่ากาศยานดอนเมืองค่ะ

ซูมของไทยรัฐทีวีซูมเข้าไปเห็นลูกตาเลย

ถ้าอยากจะดูถ้าอยากจะเห็นบรรยากาศเนี่ย

ประกบกับขบวนเนี่ยยาวมา

เดี๋ยวได้เห็นกันผ่านตึกไทยรัฐทีวีของเรา

รวมถึงพอลงทางด่วนลงโยมราช